คือเราของคาวไปสองรอบแล้ว มันต้องเป็นของหวาน เออ

ไปคุณ โอ้โห ไหน นู่นไง ทองย้อย ทองย้อยคาเฟ่ ไป ทีมคุณพลากุ้ง
วางเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ร้านทองย้อยคาเฟ่ คาเฟ่เล็กๆที่เสิร์ฟชา
กาแฟ และขนมไทยมากมาย ภายใต้บรรยากาศหวานๆ
ที่เต็มไปด้วยซุ้มหมู่มวลดอกไม้ให้นั่งเล่นถ่ายรูปกันชิลๆ
และจุดเด่นคือการเสิร์ฟมาในรูปแบบจานชามสีทองที่สื่อถึงความเป็นทองย้อยได้อย่างดี
อีกทั้งยังทาสีผนังด้วยสีชมพูโอโรส เพื่อชวนให้นึกถึงช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ที่สำคัญยังโดดเด่นด้วยซุ้มกำแพงดอกไม้ตั้งตระหง่านในร้าน
เขาช้าไง

ผม ตัวนี้จะเป็นเค้กบัวลอยไข่หวานนะคะ
พี่ภาคกุ้งวางเงินไว้พันสี่ก็จะได้ทานทั้งหมดเก้าชิ้นค่ะ

ขอชิมก่อนผมก็ไม่เคยชิมเค้กบัวลอยว่ะ

หมด ยังไม่หมด ไอ้ดอกบัวนี่
กินได้ไหมฮะ อ๋อกินได้เหรอ?
เมนูเค้กบัวลอยไข่หวาน
เมนูขายดีของร้านหน้าตาสวยงามน่าทาน
เค้กกะทิที่มีบัวลอยแทรกอยู่ในเนื้อเค้ก
หวานกำลังดี แทรกรสเค็มเล็กน้อยเพื่อความอร่อยและไม่เลี่ยน
ท็อปด้านบนด้วยไข่เยิ้มๆ เพิ่มความมันและรสชาติให้กับเค้กชิ้นนี้ได้อย่างลงตัว
นี่ไง อ่าทอง ย้อย เอ อ

ไปครับผม ไปครับไปครับไปครับ ไปเร็ว โอ้ย
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพันสองร้อย บาท

สไตล์ร้านเขามีหลากหลาย อ๋อเหรอผสมกันไปอย่างเงี้ยเหรอ

แต่ก่อนที่จะได้นั้น
ผมอยากให้คุณปฏิบัติตามนี้ก่อนครับ
ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนนะครับ

ว่าถ้าคุณทั้งสองคนไปสวนสนุกนะครับ

นัดหญิง ดูดู

ได้ ได้ได้ เออ ได้ เออ ไปถ่ายละคร ไปถ่ายละคร ไป ถ่ายหนัง ถ่าย อ่า ไปไปถ่ายสารคดี อ่า
ไปถ่ายท้อง จบแล้วเชฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ถ่ายท้องที่บ้านสิครับ ไปถ่ายทำไมที่นั่นอะ

ครับผมโทรหาเชฟครับผม

ผมกำลังเล็งว่าชิ้นไหนใหญ่ ผมเคี่ยวผมเคี่ยว อ่าผมว่ามันเท่ากันหมด เชฟอะมามาเล่นเล่นเล่นเล่น ฟังหนูก่อนค่ะของพี่ก๊อฟเป็นเค้กบัวลอยไข่หวานนะคะ เชฟ

ผมต้องการให้คุณทั้งสองคนนะครับ

ว่าถ้าคุณไปตลาดนัด

ไปถ่ายทอง ไป

เชฟครับ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วไป

พูดไปเลย ครบแล้ว ครบแล้ว ครบครับ เชฟ

เขายังมาไม่หมด มามามาแน่จริงวางมาแน่จริงวาง ยังมาไม่ครบ
มาแน่มากแน่มาก
ชอบขนมไทยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ่า เอ้ย

ตอนนี้แน่นมากเลยอะ ต่อไป
ชอบให้หมดด้วยนะ คะ ไปให้ น้องไปเอาให้หมด นะครับ ใจเย็นนะค่อยๆไป

ได้น่ารักเว้ย นี่ ไงสองคน นะ ใช้ความสามารถ จริงไหมเนี่ยจริงไหม เนี่ย เฮ้ย จริงไหมเนี่ย เฮ้ย จริงเหรอ

สวัสดีครับน้อง ตายละ นี่ครับผม
นั่งคุยงานกันใช่ไหมครับเนี่ย

หาหมอนะ ไป เบาหวานขึ้นไปฉีด

วันนี้ผมว่าใส่ถูกขนาดไหนก็ยังหนักอยู่ดีอะนี่ก็ยังหนักอยู่นะ

ครับ อาจจะจะปรับปกปรับ เรียบร้อยอ่า ไม่ไม่
ดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่ดูคลิปอยู่ ครับผม

ไปไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว เอาพี่โอ้

เป็นไงฮะ เค้ก ยังไงฮะ เค้กบัวลอยสิบกว่าชิ้นจะบ้าเหรอครับผม

สตูดิโอสำหรับการถ่ายภาพทุกรูปแบบครับ อ๋อ ถ่ายภาพ
ตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจ นะครับ ที่ถูกเนรมิตขึ้นไว้ที่นี่ครับผม อ๋อวิน เทจ อ๋อ
ไหนๆก็เค้กละ ถ้าแบบมีอะไรที่เป็นเค้กมาอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย ผมจะไม่ไหวจริงๆนะ โอ้

คุณก๊อฟเบญจพลและคุณภาคกุ้ง
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ

กินให้ไว ไปให้ถึงครับ